คุณผู้ชมคะแต่ทีนี้เรื่องของการเรียกสอบพยานต่าง

ยังต้องทำอย่างต่อเนื่องนั้นนะคะ
ดูคนที่อยู่ในบ้านวันงาน
วันที่มีงานเลี้ยงสังสรรค์ของกำนันนกหน่อย
แต่หลังจากนั้นมันเพิ่มมากขึ้นจนตอนนี้ต้องดูนะ
แล้วเดี๋ยวดูว่าหลังจากนี้มันจะเพิ่มมากขึ้นกว่านี้หรือเปล่า
ส่วนพลเรือนก็เหมือนกันค่ะจากตัวเลขสิบเพิ่มขึ้นเป็นสิบเจ็ด
ทีนี้ตอนนี้รวมมาเป็นยี่สิบเจ็ดสำหรับพลเรือน
ตำรวจอีก ยี่สิบแปด เอาบวกกัน ห้าสิบ

แล้วก็จากที่พนักงานสอบสวนกองปราบ
เรียกพยานมาสอบปากคำที่กองบัญชาการ
ก็มีการสอบปากคำพยานเพิ่มเติมหลายปากเลย
ตำรวจที่ทำหน้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์กันเส้นทาง

ถามคนงานคนงานที่อยู่ในบ้านกำนันนก
โดนอ้างว่าเป็นคนเช็ดล้างทำความสะอาดคราบเลือด
รวมถึงเลขานายกอบจนครปฐมด้วยนะคะ

รองโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบต
ก็เปิดเผยนะคะว่าหลังจากการสอบสวนพยานที่เกี่ยวข้อง
พบกลุ่มคนในที่เกิดเหตุเพิ่มมากขึ้น
พลเรือนจากเดิมที่เคยเล่าข่าวไปว่ามีสิบคน

ตำรวจเพิ่มมาอีกสองจาก ยี่สิบหก บวก สอง เป็น ยี่สิบแปด
นี่ค่ะอยู่หน้าจอรวมทั้งหมดห้าสิบห้าคนนะคะ
แล้วก็จากการสอบปากคำเนี่ยตำรวจบางนายก็ให้การไม่ตรงกัน

ตอนนี้รองโจ๊กบอกว่าเดี๋ยวต้องสอบปากคำพยานให้ครบ
แล้วก็รอเรื่องของการเปิดเซิร์ฟเวอร์
ถึงจะทราบชัดเจนว่าหน้าที่ของใครทำอะไร
และตรงกับที่การให้ข้อมูลให้ปากคำไว้ก่อนหน้านี้ไหม
คิดว่าการเปิดเซิร์ฟเวอร์วันพฤหัสนี้จะกู้ภาพได้นะคะ
ดังนั้นหลักฐานที่จะมัดตัวกำนันเนี่ยมัดแน่นแน่นอน
สิ่งสำคัญต้องไปไล่ความเชื่อมโยงคุณ
ทั้งธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง
แล้วมันจะโยงไปถึงการอะไรนะหัวประมงโครงการของรัฐ
เรื่องของสวยสติ๊กเกอร์เรื่องการทำออนไลน์ต่าง
ว่าพนันออนไลน์อะไรมีหรือเปล่า
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าไปพบความผิดเนี่ย
แน่นอนต้องมีการยึดทรัพย์มาแล้วก็ตรวจสอบเรื่องการเสียภาษีด้วย
ทีนี้ส่วนเรื่องของการสอบปากคำ
คุณผู้ชมสอบปากคำเลขานายกอบจนครปฐม
ก็ยอมรับนะว่ามาร่วมงานที่บ้านกำนัน
ทีนี้เดี๋ยวจะต้องทำความจริงเรื่องนี้ให้ปรากฏรองโจ๊กบอกไว้อย่างนั้นน่ะนะคะ
เพราะว่ามันจะมีเรื่องของอิทธิพลในท้องถิ่นอะไรหรือเปล่า
แล้วก็มีเรื่องของเกี่ยวกับธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง
ในพื้นที่ขนอะไรนะขนดินขนทรายรถบรรทุกอะไรอีกหรือเปล่า
โจ๊กบอกว่าจะตรวจสอบเรื่องความเชื่อมโยง
แล้วก็จะมีการเรียกสอบทางนายกอบจนครปฐมไหม
อันนี้รองโจ๊กบอกยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่คงต้องขอดูเอกสารต่างประกอบ
ซึ่งก็จะมีทางสตงจะมีทางกรมบัญชีกลางมาร่วมตรวจสอบต่อไปด้วยนะคะ

ถ้าเกิดว่าใครให้การเท็จแน่นอนก็ต้องโดนดำเนินคดีแจ้งความเท็จ
แล้วหลังจากนี้เนี่ยมีอีกไหมคะท่านหมายจับเพิ่มเติม
มีแน่นอนแต่เดี๋ยวต้องรอพยานหลักฐานรองโจ๊กบอกไว้อย่างนี้นะคะอืม ค่ะเออครับ